โอ้โหคุณผู้ชมฮะ เวลาเราเอาที่นอนใหญ่ๆฟูกใหญ่ๆเนี่ย
ขึ้นไปพิงอยู่บนฝาผนังเนี่ย ถ้าบ้านที่ไม่มีเด็ก
ก็คงไม่เป็นไรแต่บ้านนี้มีเด็กมีเด็กสองคน
แปดขวบคนหนึ่งขวบหนึ่งคนหนึ่งคนขวบนึงเนี่ย
เล่นอยู่ในรัศมีที่ที่นอนเนี่ยจะลงมาทับเลย
ที่นอนหนักไหมครับหนักใช่ไหมครับ ระทึกจริงๆไปดูว่าคนพี่จะช่วยคนน้องได้ทันไหม
เราได้เห็นวิญญาณของความเป็นพี่
ในข่าวนี้ก่อนเลยนะครับแต่สาเหตุที่ที่นอนมันลงมายังไงเนี่ย
เดี๋ยวว่ากันเนี่ยครับคุณผู้ชมฮะ
คือก็ไร้เดียงสานะน้องก็เล่นแล้วก็ไม่คิดว่ามันจะหล่นลงมาที่นอน
นะครับวงจรปิดเห็นจังหวะที่เนี่ยครับคุณแม่ก็เข้าห้องน้ำนะครับ
พี่ก็กำลังกำลังเล่นกับแมวอยู่ ปรากฏว่า ไปโดนที่นอนหรือเปล่าไม่แน่ใจ ค่ะ
แต่ที่นอนมันทับลงมาบนเด็กอายุขวบเดียวครับเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น

น้องก็ร้องพี่สาวก็พยายามจะพาน้องออกมา

เข้าตัวเขาค้ำไว้แล้วเอาน้องออกมา
นี่ครับวิญญาณของเด็กแปดขวบ
ช่วยเหลือน้องขวบเดียวได้สำเร็จครับคุณผู้ชมฮะ

หลังจากเกิดเหตุผู้ปกครองของน้องทั้งสองคนนะครับ
เอาคลิปมาโพสต์เตือนภัยพ่อแม่ผู้ปกครอง
ระมัดระวังอย่าพิงที่นอนลักษณะแบบนี้นะนะครับบ้านมีเด็กอะ
คุณพ่อของน้องทั้งสองคนเล่าบอกว่าตอนเกิดเหตุแม่ของน้องเนี่ยเข้าห้องน้ำได้แป๊บเดียว
นะครับฝากลูกคนโตบอกว่าหนูหนูดูแลน้องหน่อยนะลูกนะแม่เข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่ง
ส่วนตัวพ่อเนี่ยทำงานอยู่นะครับพอเห็นคลิปจากกล้องวงจรปิดจากโทรศัพท์มือถือตกใจครับ
โอ้โหงานการไม่เป็นอันทำแล้วเคราะห์ดีนะครับ
น้องไม่ได้รับบาดเจ็บฮะลองฟังคุณพ่อเล่าหน่อยครับ
แล้วตอนนี้น้องยังเกิดอาการกลัวไหมครับ ตัวเล็ก ไม่ครับก็ให้แม่เขาคอยปลอบคอยปลอบครับ แล้วก็ดูอาการนะครับว่าจะเป็น
อะไรหรือเปล่าอะไรก็ ไม่เป็นอะไรนะครับก็ปกติดีก็อยากฝากเตือนครับว่า อย่าปล่อย เอาไว้ให้ไกลหูไกลตาครับเพราะว่าถ้าช่วยออกมาไม่ทันก็อาจจะ เกิดเหตุการณ์ยิ่งกว่านี้ครับ ผมก็ใจหายครับคนเป็นพ่อครับ คุณผู้ชมครับไทยรัฐออนไลน์เนี่ยเอาคลิปนี้ไปเผยแพร่แล้วมี
คนมาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากครับส่วนใหญ่พูดเป็นเสียงเดียวกันบอกว่าอย่าไปโทษพี่สาวนะ พี่สาวน่ารักมากๆ
สติดีมากๆแม้ว่าจะอายุไม่กี่ขวบคือแปดขวบเนี่ยนะครับตัวก็ยังเล็กแต่พยายามอย่างสุดกำลังที่จะช่วยเหลือชีวิตน้องออกมาจากที่นอนฟูกใหญ่นั้นให้ได้ ถ้าไม่ได้พี่สาวอะไรจะเกิดขึ้นครับ อาจจะเกิดการขาดอากาศ ค่ะ อืม
หายใจขึ้นมาได้นะฮะ ข่าวนี้เป็นอุทาหรณ์อย่างดีทีเดียวครับคุณผู้ชมครับ
อันตรายที่อาจจะคิดไม่ถึงนะคะ ที่นอนนุ่มนะคะ แต่ว่ามันหนักเออ

ก็เป็นอุทาหรณ์พ่อแม่จริงค่ะ